คุณแม่ท่านหนึ่งยกมือเลยค่ะกระทรวงศึกษาธิการคุณยกเลิกวิชาเรียนลูกเสือได้ไหมว่า
ทำไม เพราะไปเจอคลิปนี้แล้วแม่บอกว่าไม่โอเค
เห็นน้ำไหมคะ น้องต้องโหนตัวลงไปแล้วน้องว่ายน้ำไม่เป็นต้องโหนเชือกเพื่อข้ามไปอีกฝั่งหนึ่ง ให้ลงน้ำอย่างนี้เหรอ

ทำไมถึงคุณแม่ไม่โอเคคะคุณผู้ชมเป็นลูกท่านท่านโอเคไหมคะ
ก็อาจจะไม่ได้มีเรื่องของการจมน้ำอะไรแบบนี้หรอกค่ะ
แต่เห็นน้ำไหมคะ มีคนมาบอกว่าจำเคสของคุณบิ๊กดีทูบีได้ไหม

ที่ขับรถไปประสบอุบัติเหตุแล้วรถตกไปในน้ำ

แล้วน้ำเน่าน้ำเสียใช่ค่ะมันมีทั้งเชื้อโรคเชื้อราต่าง
แล้วสุดท้ายเนี่ยสำลักน้ำกลายเป็นเจ้าชายนิทรา
แล้วสุดท้ายก็ ชีวิตคือเชื้อรามันขึ้นสมอง
คือประเด็นคือแม่อยากให้ยกเลิกวิชาลูกเสือได้ไหม
เน้นเรื่องของการช่วยเหลือปฐมพยาบาลเบื้องต้นดีกว่า
เอาจริงอันนี้ฉันเคยคิดมานานแล้วเหมือนกันนะ
ว่าควรเน้นมากเลยเรื่องของการปฐมช่วยชีวิต
การช่วยคนแบบเหรียญติดคออะไรติดคออะไรแบบนี้
อันนี้ใช้ช่วยชีวิตได้จริง คือจริงนะ
วิชาลูกเสือเนี่ยมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์แบบการช่วยเหลือคนอื่น
ช่วยปฐมพยาบาลอะไรแบบนี้อย่างที่พี่ปุ้ยบอก
แต่การกระโดดข้ามแบบนี้แล้วต้องไปจมน้ำ
มีประโยชน์อะไร มันช่วยอะไรพี่เบิร์ตช่วยช่วยบอกหน่อยได้ไหมคะ
คือผมยังเชื่อว่าภาพรวมของวิชาลูกเสือมีประโยชน์นะ
มีประโยชน์แต่ว่าเราอาจจะต้อง ทำให้มันเหมาะสม นะครับ เลือก อา
ถ้าจะทำแบบนี้เนี่ยก็ทำที่มันบ่อน้ำที่มันสะอาดสะอาด
นะครับผมเชื่อว่ายังมีประโยชน์อยู่